กลับมาในช่วงนี้คือคลักเหมือนเดิมใช่แล้วแล้วก็มีเรื่องราวสนุกมาฝากอีกเช่นเคยนะคะเฉพาะในช่วงนี้เรายังอยู่ในเรื่องราวของเด็กแล้วก็เยาวชนเมื่อกี้มาสู่ความสามารถในการดอกบอลแล้วไปดูเรื่องนี้กันบ้างครับวัดชื่อว่าวัดตำรุซึ่งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการที่มีวิธีเด็ดในการดึงเอายาววชนให้เข้า

แล้วสำเร็จด้วย อ้าวไม่น่าเชื่อไปดูกันครับ

กว่านั้นมีนี่ด้วยเจ้าหนูอาราเร่
แล้วก็ซุปเปอร์แมน มีทั้งตัวการ์ตูนซุปเปอร์ ฮีโร่ซุปเปอร์แมน ใช่ไหมคะ
เอามาไว้ในวัดกันนี่แหละครับคุณผู้ชมครับคุณซุปเปอร์แมนอันนี้ของปลอมหรือเปล่า
ของ ทำไมไม่เอากางเกงในสีแดงไว้ข้างนอกอะ
เอาแต่เอาเป็นซุปเปอร์แมนแล้วกันแหละเออ เอามาวางแล้วก็มารวบรวมกันไว้ครับ ค่ะ
ที่นี่เลยที่หน้าวิหารหลวงพ่อประกายมงคลภายในวัดตำรุ
ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ
เขาเป็นกุศโลบายไงในการดึงเอาเด็กน้องเยาวชนนี่แหละ
เข้ามาในวัดเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะ น้องเยาวชนเนี่ย
เขาก็ยังไงอะเบื่อไงเวลาการเข้าวัดมันบรรยากาศสงบเงียบ
แต่ด้วยความที่ว่าเด็กเนี่ยเขาอาจจะเข้าถึงเรื่องนี้ได้ยาก
เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเหล่าบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ย
มาวางเอาไว้ในวัดซะเลยมีทั้งซูเปอร์แมนอย่างที่เห็น
หนูน้อยอาราเร่เมื่อสักครู่เขียวก็ยักษ์
เดอะฮักโอ้โหมากันเพียบเลย เป็นอะไรครับ

เรื่องนี้นะครับพระครูสุธรรมวิทานเจ้าอาวาสวัดตำรุ
กล่าวว่าก่อนหน้านี้นะครับเด็กซึ่งได้เดินทางมาทำบุญกับผู้ปกครองที่วัดค่ะ
เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนล่ะส่วนใหญ่มีอาการงอแง
บรรยากาศในวัดเงียบไงชวนให้งอแง ไม่งอแงก็หลับมีอยู่สองอย่าง อาจจะเบื่อ
แต่พอมีไอเดียนำเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ชื่อดังมาวางไว้บริเวณหน้าวัดเนี่ยนะ
โอ้โหสุดท้ายเนี่ยเด็กก็มาแล้วก็ชื่นชอบไง
เจอกับเหล่าบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่บางคนถึงกับขอร้องให้ผู้ปกครอง
พาเข้ามาที่วัดด้วยเออนี่ไง
นอกจากนี้คำถามต่อมาว่าซุปเปอร์ฮีโร่ที่เอามาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเอามายังไง
พระท่านก็บอกนะครับว่าเอาเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ย
เอามาจากโรงงานที่ผลิตอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
สั่งซื้อมาทั้งหมดห้าตัวโอ้โหเรียกว่าคุ้มค่านะ
ซื้อมาห้าตัวแล้วมาวางไว้ในวัดแล้วก็ทำให้เด็กเยาวชนสนใจเข้าวัดมากยิ่งขึ้นด้วย

เอามาตั้งไว้ได้นานกว่าปีกว่าแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
เด็กเนี่ยเขาก็เข้ามาที่วัดไม่มีงองแงอีกเลยนะครับ
แต่ก็น่าสนใจนะ เป็นวิธีการที่ทำให้เด็กๆเข้าวัดแล้วก็ไม่เบื่อไม่งอแงไม่ง่วงนอน
ที่สำคัญผู้ใหญ่บางคนวัยรงวัยรุ่นก็ชอบด้วย
ใช่เข้ามาถ่ายรูปเป็นเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยแหละนะ
มาต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นเลยดีกว่าค่ะร้านนี้จริงแล้วเนี่ยเป็นร้านปะยาง
แต่ว่าด้วยความที่ว่ายางที่มันเหลือทิ้งไว้ไม่รู้จะทำอะไร
ช่างเขาก็เลยทำเป็นโมเดลรถช็อปเปอร์ขึ้นมา

ถูกต้องเรียกเสียงฮือฮาได้มากมาย
จนตอนนี้มียอดสั่งผลิตผลิตแทบไม่ทันกันแล้วค่ะ
ไปติดตามกันว่ารูปร่างจะเหมือนของจริงขนาดไหนดูนะ
โอ้โหผลิตจนผลิตไม่ทัน
ไม่ทันจริงนี่แหละยางรถเก่าพวกนี้แหละค่ะคุณ
นายนิวัฒน์จันดวงนะคะอายุสามสิบห้าปีเจ้าของร้านปะยางชูการยาง
จังหวัดขอนแก่นกับภรรยาแล้วก็ญาติของเขา
เอามาทำหุ่นโมเดลจำลองขึ้นมา
มีทั้งช้างค่ะช้างก้านกล้วยมีหมดเลยมังกร
และที่เป็นไฮไลท์ก็คืออันนี้ค่ะรถช็อปเปอร์
ขนาดใกล้เคียงกับของจริงที่มีสีดำสองคัน
แล้วก็มีสีผสมอีกสามคันตั้งโชว์อยู่หน้าร้าน
ให้ลูกค้าได้ชมกันเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นนะคะ
ซึ่งนายนิวัฒน์บอกว่าเปิดร้านรับปะยางรถยนต์
มีทั้งรถหกล้อรถสิบล้อแล้วก็รถพ่วง
หลังให้บริการลูกค้าที่เปลี่ยนยางรถยนต์
ส่วนใหญ่ก็จะทิ้งยางไว้ที่ร้านเลย
จึงเกิดแนวคิดในการประดิษฐ์ให้เป็นรูปสัตว์ต่าง
ไว้โชว์ที่หน้าร้านขึ้นมานะคะ
ประกอบกับเคยมีความรู้ที่ได้มาจากนายทองแดงอุ่นจิต
ที่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดก็เลยลองทำดู
ครั้งแรกทำขึ้นมาก็คือทำรูปม้าแล้วก็กวางก่อน
มีลูกค้าผ่านมาแล้วก็ขอซื้อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทไป
เห็นว่าน่าจะเป็นรายได้เสริมที่ดีแล้วแหละ
จึงลองทำเป็นช้างก้านกล้วยทำมังกรและรถช็อปเปอร์
ขายได้ราคาตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยทีเดียว
โอ้โหเป็น รายได้เสริมอย่างดีเลยทีเดียว
ซึ่งทุกครั้งนะคะที่ทำเสร็จก็จะมีลูกค้ามาซื้อทันทีเลยนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนแล้วก็รีสอร์ทค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังรับทำตามความต้องการของลูกค้าด้วย
ซึ่งตอนนี้มีลูกค้าสั่งให้ทำรูปลิง
ซึ่งเข้ากับปีวอกไงหลายคนสั่งนะคะ
แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการออกแบบให้ขึ้นนั่งขี่ได้นะคะ
เพราะว่าแต่ละตัวจะใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่สองวัน
แต่ละวันทำได้ สามถึงสี่ ตัวด้วยกัน
ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ตัดแต่งโดยจะใช้เวลาว่างจากงานบริการซ่อมรถในร้านเนี่ยมาทำ

ว่าเจ้าล้อรถพวกนี้ก็คือล้อที่เขาไม่ใช้แล้ว

และสำหรับรูปเหมือนที่ทำจากยางรถยนต์นะคะ
ทุกชิ้นสามารถขึ้นนั่งเล่นได้
เพราะว่าแต่ละชิ้นประกอบจากวัสดุที่มั่นคงนะคะ
มุมหรือว่าเหลี่ยมคมก็จะทำการลบออก
เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อเด็กนั่นเองนะคะ
และสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า สามร้อย กิโลกรัมด้วย
เพราะฉะนั้นเจ้าช็อปเปอร์ที่เห็นอยู่ที่เป็นโมเดลที่เห็นอยู่ในภาพ

ใครที่อยากจะเป็นใบกงใบเกอร์ไปลองซ้อม
ลองได้ลองบิดได้แต่ขับไม่ได้นะคะ

ในการสอนน้องเยาวชนเนี่ยในการผันเสียงวรรณยุคเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
นี่ไง นิ้วเป็นอย่างนิ้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยเพิ่มจังหวะเพิ่มดนตรีเข้าไปเพิ่มเสียงกองเข้าไป

ฟังดูดีกว่านี้แล้วก็สนุกกว่านี้ด้วย
ที่จังหวัดสุรินทร์เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยครับ
กลางกลางกลางกลางกลางกลางเชิญฟังไม่รู้เรื่อง แหม่ผมอยากให้คุณผู้ชม
เห็นน้องใบตองเมื่อสักครู่แอบเต้นตามนะครับ

สนุกทุกคนสนุกสนานมากเลยนะ นี่คือบรรยากาศนะครับ
ในการเรียนการสอนของคุณครูวัฒนาวงฉลาด

ครับคุณครูไกรเออรอเรือนี่มา
ซึ่งเป็นครูสอนภาษาไทยของเด็ก

ตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครูไก่เขาหาวิธีการสอนนักเรียนให้สามารถอ่านออกเขียนได้
และที่สำคัญผันวรรณยุคสูงกลางต่ำ
ด้วยการนำดนตรีแบบไทยนี่แหละ
เจ้ากลองธอมตัวน้อยที่มีการตีอย่างเล่าร้อน

นักเรียนได้ฝึกอ่านสะกดคำตามจังหวะตามเสียงกลองของครูไก่ครับ
ซึ่งก็ช่วยให้น้องท่องจำได้แบบเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
โอ้โหเนี่ยลองฟังดูสิ
นักเรียนนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมายืนหน้าชั้นเรียนคนหนึ่ง
แล้วก็ใช้ไม้ชี้ตามอักษรผันวรรณยุค
ขณะที่เด็กที่อ่านเนี่ยก็อ่านตามจังหวะนะ
บางคนเนี่ยร้องเล่นเต้นรำไปด้วยตบไม้ตบมือไปด้วย
โอ้โหสร้างการจดจำได้เป็นอย่างดีสนุกสนานด้วย

นอกจากนี้นะครับครูวัฒนาหรือว่าครูไก่เขาบอกว่า
สอนภาษาไทยโดยใช้เครื่องดนตรีผสมกับการสอนมาตั้งแต่ปี สองพัน
ใช้มานานแล้วโดยช่วงนั้นนะครับใช้แคนเป่า
แต่แคนเป่าไม่ธรรมดาใช้แคนเป่าเนี่ยในการสอนท่องสูตรคูณยี่สิบห้าแม่
อุ้ยยี่สิบห้าเลยเหรอคะ ตอนนี้ดิฉันยังท่องได้แค่แม่สองอยู่เลย ใช่
ทำไมคุณท่องได้ได้น้อยจัง เอ้าเด็ก ลืมแล้วอะ
เด็กครับสามารถท่องสูตรคูณผสมเสียงแคนได้ด้วยอย่างแม่นยำนะครับ
และในช่วงนี้ก็ได้ใช้กลองเนี่ยสอนประกอบให้กับเด็กนักเรียนสามารถผันวรรณยุคสะกดคำได้อีกด้วยนะครับ
เพราะว่าเชื่อว่าคุณครูนะครับเขาเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนชอบเสียงดนตรีมาตั้งแต่เริ่มต้น
จึงอาศัยแนวทางการนำเครื่องดนตรีที่หาได้ง่าย
ก็คือกล้องมาตีเข้าจังหวะให้กับเด็กนักเรียนไปใช้ในการประกอบการเรียนการสอนแล้วก็การออกเสียง
ซึ่งเริ่มสอนตั้งแต่ป หนึ่ง ครับ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นวิชาการเท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ
อาจารย์เขาบอกอีกนะบอกว่าโรงเรียนที่ไหนเนี่ยนะเห็นแล้วอยากจะเอาไปทำตามก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ จอเอียวเจียว ดิฉันท่องตามน้องเจียวเอกเจียวเจียวโทเจียวเจียว อะไร ซื้อเวลาไปท่องที่บ้านไหม เออเดี๋ยวดิฉัน
จะลอง ดูว่า อ๋อเหรอ จริงๆนะถ้าเกิดว่าวิธีแบบนี้เนี่ยมัน เป็นการช่วยให้เด็กเนี่ยจำได้ง่ายขึ้น เหมือนเวลาเราท่องอาขยานเราร้องเป็นเพลงต่างๆเราก็ จะจำได้ง่ายขึ้นใช่ไหมต้องเข้าข่าวต่อไปแล้ว ทำไมครับใช่ จำ

คุณผู้ชมในช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวดีกับปตท.
วันนี้ไปติดตามความสำคัญของลำน้ำน่านกันค่ะ
สนับสนุนโดยปตท สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแตงโมพรหม
สุดผิวอ่อนในเล่าเรื่องป่านะครับ
ท่านผู้ชมฮะแม่น้ำปิงวังยมน่านครับ
เป็นแม่น้ำสี่สายที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแม่น้ำเจ้าพระยามาจากลำน้ำน่านครับ

จังหวัดน่านเนี่ยมีทรัพยากรป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากๆ
มีป่าไม้เนี่ยครอบคลุมนะครับหกล้านห้าแสนไร่เลยทีเดียวนะครับ
และนับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับป่าไม้น่านก็ได้ถูกทำลายไปนะครับ
เฉลี่ยแล้วต่อปีเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยทีเดียวครับ
ไม่น่าเชื่อครับว่าพื้นที่ป่าเขาที่เขียวขจีเต็มไปด้วยป่าไม้จะกลายสภาพไปเป็นภูเขาหัวโล้น
จากการบุกรุกและทำลายป่าไม้อย่างต่อเนื่องยาวนาน
แต่สำหรับคนทั่วไปครับสิ่งหนึ่งที่จะสามารถช่วยเหลือได้คือการช่วยกันฟื้นฟูสภาพผืนป่า
ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมอย่างเร็วที่สุดครับ
จังหวัดน่านเป็นป่าต้นน้ำถ้าแม่น้ำน่านเนี่ยแห้งขอดเพราะสภาพของป่าไม้เนี่ยถูกทำลายไป
ปริมาณน้ำหรือมวลน้ำที่จะไหลสู่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ย่อมจะลดลงตามไปด้วย
และก็ส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำเพื่อการเกษตร เพื่อการอุปโภคบริโภคของทุกจังหวัดตลอดลุ่มน้ำเจ้าพระยาอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง
สำหรับการอนุรักษ์ต้นน้ำลำธารนะครับถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างเร่งด่วนนะครับที่เราจะต้องช่วยกัน
ลำน้ำน่านนะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของระบบน้ำทั่วประเทศไทยเลยนะครับตอนนี้หลายๆภาคส่วนก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็เข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้แล้วนะครับ
และที่สำคัญเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีการจัดเวทีเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมนะครับอนุรักษ์ป่าไม้แล้วก็ฟื้นฟูธรรมชาติต้นน้ำลำธารของบ้านเราอีกด้วย เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือต่อไปในอนาคตครับ
โดยเฉพาะงานประชุมวิชาการรักป่าน่านครั้งที่สอง ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์การเรียนรู้และบริการวิชาการเครือข่ายแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดน่าน โดยมีปตทร่วมกับคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และกรมป่าไม้จัดทำงานวิจัยนาร่วมป่า ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยน

ขียวชอุ่มดังเดิมในอนาคตอันใกล้นี้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมดูแลธรรมชาติรอบๆตัวคุณเพื่อคนรุ่นต่อไปในอนาคตแล้วกลับมาพบกันใหม่กับเล่าเรื่องป่าวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน